เรื่องของการฆ่าตัวตายส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของพิษเศรษฐกิจ
ช่วงที่ผ่านมาช่วงปีที่ผ่านมามีโรงงานปิดเป็นจำนวนมาก
และผลจากการจะปิดโรงงานนี่แหละทำให้ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย
เพราะกลัวว่าการที่ตัวเองจะไม่มีงานทำหรือว่าคำว่าตกงาน
จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนใกล้ตัว
เพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ท่านดูข่าวแบบนี้แล้วท่านอย่ามัวหลงไหลได้ปลื้ม
นี่ค่ะมันวัดได้จากโรงงานที่มันปิดตัวอย่างต่อเนื่อง

ผู้ชายคนนี้ที่ฆ่าตัวตายชื่อว่านายเสกสรรเอกธรรมอายุสามสิบปีค่ะ
ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนหน้าอกด้านซ้ายมีรูกระสุน
ไหล่ซ้ายเจอปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ตกอยู่ใกล้ศพมีจดหมายนะคะ
เขียนข้อความแบบนี้ผมรักพี่นะครับพี่ดาถ้าผมอยู่ต่อไปจะพากันลำบาก
ที่เขาพูดแบบนี้เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อเนี่ยนะคะแต่ว่าในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ที่เกิดเหตุเกิดขึ้นนะคะที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
อยากจะทราบว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรไปสอบถามพี่ชายผู้ตายนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ไม่ได้รับรายละเอียดเพิ่มเติมใดนะคะ
รวมถึงไม่ได้อนุญาตให้ไปบันทึกภาพด้วยขณะที่นายสรายุทธ์กันจันทร์ค่ะ
เป็นเพื่อนของผู้ตายเปิดเผยว่า ผู้ตายกำลังจะตกงาน
แล้วก็พูดให้ฟังบ่อยเลยช่วงหลังเครียด
ถามว่าทำไมถึงเครียดและทำไมถึงรู้ว่าตัวเองจะตกงาน
เพราะได้ข่าวจากบริษัทที่แจ้งมาว่าบริษัทที่ผู้ตายทำงานอยู่
จะปิดตัวเร็วนี้และผู้ตายเป็นหนึ่งในคนที่จะถูกจ้างออกจากงาน
รู้ตัวก่อนเลยคุณใจคนรู้ว่าอีกสามเดือนจะตกงาน
ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะแล้วผู้ตายก็กลัวหางานทำไม่ได้
เครียดมาตลอดน่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละที่ทำให้ฆ่าตัวตาย
ฟังเสียงเพื่อนค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนพูดไปน้ำตาไหลไปนะคะเพื่อนก็พยายามให้กำลังใจตลอดเลย
เวลาที่มาปรึกษาบอกว่าไม่ต้องกลัว
ทุกคนรอช่วยอยู่ถ้าไม่มีงานทำก็เดี๋ยวช่วยกัน
เดี๋ยวช่วยกันหางานเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามหลังจากนี้
กู้ภัยนำศพไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายอีกครั้งนะคะ